คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่หนุ่มหน้าใสนะคะแจ๊กกี้จักรินค่ะ
กำลังดังอยู่ดีแต่ว่ามีข่าวมาออกมานะว่าเออเนี่ย
นิสัยยังไม่ค่อยน่ารักเลยนะทั้งจีบผู้หญิงไปทั่วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คบซ้อนมีผู้หญิงหลายคนจนเพื่อนของฝ่ายหญิงทนไม่ไหวค่ะ
ขอโพสต์แฉร่ายยาวเต็มทวิตเตอร์เลยนะ
ล่าสุดหนุ่มแจ๊กกี้ค่ะก็ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริงครับ
พร้อมทั้งปฏิเสธว่าไม่เคยคบซ้อนใครยืนยันตอนนี้โสดสนิทเลย
แล้วก็ไม่คิดนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นการดิสเครดิตของผู้ที่ไม่หวังดี
มองว่าเออก็เป็นเรื่องปกติของคนในวงการบันเทิงอะพี่
ก็ต้องเจอข่าวแบบนี้บ้างนะคะไปฟังค่ะ ตอนอ่านครั้งแรกก็ตกใจนิดนึงเพราะว่า

มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ น้องบอกโดนเขาหักอกมาเดี๋ยวรอรอแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรหรือเปล่าเผื่อสาวๆเขาดูอยู่